มอกค่ะสัปดาห์นี้นะคะประเทศไทยของเราฝนยังเยอะค่ะเน้นตกหนักๆเลยก็คือบริเวณ
ภาคเหนือภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้ค่ะสัปดาห์นี้นะคะสภาพอากาศเดียวร้อน
เดี๋ยวฝนค่ะเพราะฉะนั้นคุณลูกดูแลรักษา
สุขภาพของคุณแม่ให้ดีอย่าพาเดินตากฝนเด็ดขาดนะคะ
เพราะอาจจะไม่สบายได้ค่ะส่วนสภาพอากาศในสัปดาห์นี้นะคะ
เราพบว่าฝนยังตกกระจายทั่วทั้งประเทศค่ะภาคเหนือมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะคะ
โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคค่ะเช่นเดียวกับภาคอีสานค่ะ
ฝนเยอะไม่แพ้กันเลยไปไหนต้องพกร่มนะคะ
ส่วนภาคกลางมีฝนน้อยที่สุดค่ะร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกฝนยังเยอะต่อเนื่องค่ะร้อยละ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะฝนไล่ตามกันมานะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะฝนตกร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนยังเยอะไปไหนมาไหนต้องคาดการณ์เวลานะคะ
ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายประเทศนะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้นค่ะ
ที่คอสตาลิกาโควิดดีขึ้นก็เลยเปิดอุทยานแห่งชาติค่ะ
ต้อนรับวานหลังคล่อมนะคะที่มาเลี้ยงลูกบริเวณดังกล่าว
เพราะว่ามีอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นมันก็จะอบพยพกลับไปที่แอนตาร์กติกานะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ